ผู้โพสต์คลิปบอกว่าพี่สาวของเธอค่ะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แล้วคาดว่าคนที่ก่อเหตุก็คือแฟนนุ่มของพี่สาวเธอนี่แหละ
แล้วคลิปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งแถวแถวปฐุมธานีนะคะ
เขาบอกว่ามันเห็นชัดว่ามีใครบ้างว่ามีใครร่วมก่อเหตุบ้าง
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนมุมแรกนะคะมีสองมุมด้วยกัน
มุมแรกก็จะเห็นได้ว่าเป็นแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะนี่นะคะ
เดินนำหน้าผู้เสียชีวิตมาน้องเนยนะคะเข้ามาในหอพัก
เนยเดินตามหลังเหมือนคุยโทรศัพท์อยู่แล้วก็แฟนนุ่มหันมาเอามือคล้องคอแล้วเดินผ่านกล้องไป
กล้องอีกมุมหนึ่งหน้าห้องพักชั้นสองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ในวันเดียวกันนะคะ
มีผู้ชายสองคน เป็นเพื่อนของน้องเนยยืนรออยู่หน้าห้องพักเหมือนกับจะเข้าไปช่วยอะ
แล้วมีคนที่อยู่ในห้องอะ เปิดประตู นี่นะคะแล้วเดี๋ยวผู้ชายสองคนก็จะเดินเข้าไปในห้อง
นี่ค่ะเปิดประตูแล้วผู้ชายสองคนนี้เข้าไปในห้องเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนของน้องเนยเพื่อนของฝ่ายหญิง
แต่คนข้างหลังเหมือนกับพยายามจะระวังระวังเข้ายังไงนะใ ช่แต่สุดท้ายจะเห็นภาพว่า
พาน้องเนยออกมาจากห้องนี่ค่ะแล้วสภาพคือได้รับบาดเจ็บเห็นไหมคะ
นั่นล้มไปแล้ว ซุดลงกับพื้นแล้วคลิปก็ตัดไปนี่
ถ้าดูตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะก็คือสิบสี่เมษายนนะคะ
เหตุการณ์นี้ถ้าเกิดเป็นภาพแรกก็คือเป็นช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็น
แล้วก็เป็นภาพอีกมุมหนึ่งก็คือมุมนี้นี่นะคะสองมุมด้วยกันกล้องวงจรปิด
ภาพนี้เกิดอันนี้คือก่อน ใช่ค่ะอันนี้คือตอนเย็นห้าโมงเย็นนะคะ
เข้าไปในห้องแล้วก็เพื่อนมาสองคน ส่วนภาพนี้จะเห็นว่ามันมืดแล้ว
เพื่อนมาสองคนเนี่ยตอนที่ประตูเปิดคนแรกก็เดินเข้าไปเลย
แต่คนหลังเนี่ยเหมือนกับเขาก็เหมือนกับดูดูว่า
แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นในห้องนั่นแหละ ทีนี้ค่ะจากภาพในกล้องวงจรปิด
สองคลิปนี้นะคะพอนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เพื่อให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเนี่ยค่ะ ครับ
ทางตำรวจสพเมืองปฐุมธานีบอกว่าก็ได้เรียกตัวผู้ชายที่อยู่ในคลิป
มาสอบปากคำเบื้องต้นแล้วนะคะเรียกมาสอบปากคำสองคน
หนึ่งในสองอยู่หอพักนี้ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับน้องเนยนะคะ
และเป็นเพื่อนร่วมงานกับแฟนนุ่มของน้องเนยด้วย คือเขาบอกว่าเขาอะ
พยายามจะไปช่วยเหลือน้องเนยเพราะว่ามีเพื่อนข้างห้องบอกว่า
ได้ยินเสียงน้องเนยกับแฟนนุ่มมาทะเลาะกันครับผู้ชายสองคนที่ไปยืนอยู่หน้าห้องน้องเนย
ก็คือเป็นเพื่อนน้องเนยพยายามจะเข้าไปช่วยเขาบอกแบบนี้นะคะ อืม
คำให้การของเพื่อนที่เข้าไปช่วยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ในเก่งแฟนนุ่มของน้องเนยตั้งใจจะมาง้อขอคืนดีน้องเนยทั้งคู่คบกันประมาณปีหนึ่ง
แต่ว่าเลิกกันไปน้องเนยกลับไปอยู่บ้านได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
น้องเนยยอมมาคุยกับในเก่งแฟนนุ่มที่หอพักแต่พอคุยกันก็มีปัญหาทะเลาะกัน
ในเก่งเอามีดเป็นมีดปลายแหลมยาวสักประมาณคืบหนึ่ง
แทงเข้าที่ท้องของน้องเนยสองแผลเพื่อนเพื่อนเลยเข้าไปห้าม
เข้าไปช่วยพาน้องเนยส่งโรงพยาบาลนี่นะคะเพื่อนผู้ชายสองคนเข้าไปช่วย
บาดแผลที่น้องเนยถูกในเก่งแฟนนุ่มแทงเนี่ยค่ะ ก็คือมีดแทงเข้าปอดเลยคุณผู้ชม
ปอดแผลหนึ่งเข้าลำไส้แผลหนึ่งแล้วก็เสียเลือดมาก
สุดท้ายน้องเนยเสียชีวิตเลยนะคะ เสียชีวิตเลย โอ้โห อ่า
เราต้องตามเรื่องนี้ค่ะวันนี้ให้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
ที่หอพักที่เกิดเหตุ คนที่ดูแลหอพักบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็ให้คนไปทำความสะอาดที่ห้องที่เกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าผู้เช่าบอกว่าจะย้ายออกสิ้นเดือนนี้แล้ว
ผู้ดูแลหอพัก ไม่รู้ตอนแรกนะไม่รู้ว่าน้องเนยเสียชีวิต
รู้แค่ว่าถูกทำร้ายบาดเจ็บแล้วก็ไปโรงพยาบาล
พอรู้ว่าน้องเนยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคนดูแลหอพักบอกว่าโอ้โห
ตกใจมาก เห็นใจฝ่ายหญิงมากไม่คาดคิดว่าฝ่ายชาย
จะทำร้ายแฟนสาวขนาดนี้ครับคนดูแลหอพักบอกว่า
ครั้งสุดท้ายที่เห็นหน้าทั้งคู่นะคะทั้งน้องเนยและในเก่งเนี่ยนะ
ก็คือสิบสามเมษายนในเก่งไปขอกุญแจสำรอง
เพราะลืมกุญแจเอาไว้ในห้อง พอขึ้นไป ทวงกุญแจสำรองคืน
คนดูแลหอพักบอกว่าเห็นน้องเนยกับในเก่งอยู่ด้วยกัน
แต่เหมือนงอนกันเหมือนทะเลาะกันแต่ก็ไม่ได้มีทีท่าว่ามันจะมาเกิดเหตุรุนแรงอะไร
เนี่ยค่ะอีกวันหนึ่งมาเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกัน

เขาก็อยู่กันเรียบตอนหลังก็เพิ่งจะมารู้ว่ารู้สึกว่าเขา
เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันแรงนะวันที่มาเมื่อวานก่อน
แต่อีกว่าลืมกุญแจวันที่สิบสาม อืมซึ่งวันนั้นผู้หญิงก็ยังอยู่ที่ที่ห้อง
แล้วก็เขาก็กลับไป เขาก็อยู่อยู่ที่ห้องกันนั่นแหละ
เขาอยู่ด้วยกันคิดว่าเขาลืมกุญแจแล้วก็ปรากฏว่าเขาอยู่ในห้องกัน
แฟนคงงอนกันก็คิดว่าคงงอนกันสามีภรรยากันอะไรกันเนี่ยนะ
ปกติเขาอยู่เรียบร้อยดีมีปัญหาอะไรก็ได้ยินเสียงเขาบ่นอะไรกัน
ไม่คิดว่าจะรุนแรงรุนแรงขนาดนี้นะ อืม ทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่จะเข้าไปช่วยเหลือน้องเนยในหอพักกันนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็รู้มาสักพักนึงแล้วแหละว่าทั้งคู่มีปัญหากัน
เนยก็แยกตัวออกจากหอพักไปอยู่บ้านแม่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ระยะหลังทุกครั้งที่เพื่อนเพื่อนเจอน้องเนยน้องเนยหน้าตาแบบโอ้โห
เหมือนคนอมทุกข์อะไม่ค่อยสบายใจพอพูดถึงฝ่ายชายน้องเนยก็เงียบ
ไม่เล่าอะไรให้เพื่อนฟังจนวันเกิดเหตุค่ะ
เพื่อนของเธอคือคนที่อยู่ในคลิปอะค่ะ อันนี้คือคนก่อเหตุในเก่งนะคะ
แฟนนุ่มของน้องเนยเพื่อนของน้องเนยบอกว่ามีเพื่อนของเธอเนี่ย
อยู่ในคลิปด้วยอยู่หอพักเดียวกับน้องเนยโทรศัพท์ไปบอกว่า
มีคนบอกว่าน้องเนยกับในเก่งทะเลาะกันเสียงดังมากอยากจะไปช่วย
ก็เลยไปช่วยกันนะคะก็เลยมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่ามีผู้ชายเนี่ยค่ะที่เข้าไปช่วยก็คือเพื่อนน้องเนยนี่แหละ
เพื่อนเพื่อนบอกว่าทุกคนเป็นห่วงมากพยายามจะช่วยพยายามจะห้าม
ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายแบบนี้
รู้ว่ามีการนัดเคลียร์กันแต่ก็ไม่รู้ว่าคำว่าเคลียร์กับใคร
คือเขาไม่ได้บอกผู้ชายเขาเป็นคนเงียบเขาไม่ได้บอกว่าเคลียร์อะไรกับใครอย่างเงี้ย
ก็พยายามถามก็พยายามถามข้อมูลเขาอยู่แต่คือเขาไม่ไม่เปิดปากพูดค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นคือช็อก ช็อกมากแล้วคือคุยกับน้องผู้ชายล่าสุด
หลังจากที่เกิดเรื่องก็พยายามติดต่อก็บอกให้เขามาให้เขามาดูน้อง
เขาก็บอกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาไม่อยากอยู่แล้วเหมือนเขาลาตายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดสาราตึกในจังหวัดนครปฐมนะคะ
ทางญาตินำศพของน้องเนยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนี้ค่ะ
ญาติญาติโอ้โหยังเศร้ากันมากนะคะโดยเฉพาะคุณแม่
คุณแม่ของน้องเนยอายุห้าสิบห้าค่ะคุณแม่บอกว่าขอไม่ให้ข่าวก็แล้วกัน
เพราะแม่ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือลูกสาวคนเดียวของแม่นะคะ
น้องเนยอายุยี่สิบห้าแล้วทีนี้หลานชายเจ็ดขวบก็ต้องกำพร้าแม่
ก็คือลูกของน้องเนยอะค่ะคือก่อนที่น้าสาวของน้องเนย
ซึ่งก็คือน้องสาวของแม่น้องเนยนะคะออกมาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีลางสังหรณ์ คือแม่ของน้องเนยก็ฝันไม่ค่อยดี
ก็ชวนกันไปทำบุญแต่ยังไม่ทันได้ทำบุญเลยอะ
เกิดเหตุร้ายขึ้นซะก่อนนะคะ ก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุ

ไม่เคยคิดเลยดูแต่ในข่าวคือว่า ข่าวนี้ไม่น่าเป็นอย่างนี้
ไม่น่าเป็นอย่างนั้นแต่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราแล้วอะ
เหมือนมันรับไม่ได้ว่าทำไมเหมือนมันฆ่าแกล้งกันเหมือนในหนัง
มันไม่ใช่นะ และอีกอย่างหนึ่งอะ
ผู้ชายคนนี้มันก็ไม่เคยจะได้ไปแนะนำ
ให้รู้ว่าบ้านอยู่ตรงนั้นบ้านอยู่ตรงนี้ พ่อแม่อยู่ไหน
ไม่เคยรู้ก็อยากจะขอวอนให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ขอเร่งเราให้ เร่งให้ทำเนินการให้มันเร็วที่สุด
เพราะไม่อยากให้หลานตายฟรีไงพี่ชายคนโต
เขาฝันว่าแม่น่ะมาบ้านพ่อกับแม่มาบ้านมาทั้งสองคนเลย
มาถึงก็เข้าบ้านไปแล้วก็ไปนั่งไม่พูดอะไร
เขาก็เลยบอกว่าเช้าขึ้นมาเขาก็เลยบอกว่า
เอ้ยลองโทรไปให้ว่ามันได้ค่ายของไหม
ก็ได้โทรไปว่าถ้ามันไม่ได้ขายของอะ
ให้มันมาตามกฎไหนสักบังสกุลให้พ่อกับแม่
โทรไปเขาก็บอกว่าเออ โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ว่าเขาเองก็ฝันไม่ดีเหมือนกัน
ฝันว่าเขาเข้าไปในวัดแล้วเขาหาทางประตูออกวัดไม่ได้
ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอเนก
สะทองอยู่ผู้กำกับสพเมืองปฐุมธานี
บอกว่าตอนนี้ก็สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องหมดแล้วนะคะ

เข้าไปช่วยน้องเนยมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วด้วย
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานค่อนข้างจะแน่นแล้ว
อนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
นายวัชิระ หรือในเก่งอายุยี่สิบสามปี
นี่ค่ะ ผู้ก่อเหตุก็คือคนนี้แฟนนุ่มของน้องเนยผู้เสียชีวิตนะคะ
คือหลักฐานชัดแล้วนายวัชิระอยู่ในเก่งอายุยี่สิบสาม